คุณผู้ชมมีเหตุไฟไหม้นะครับบ้านกลางชุมชนที่ยะโสธรเลย
เผาวอดไปสามหลังบ้านต้นเพลิงเนี่ยนะครับ
เจ้าของร้องไห้รู้ไหมทำไม ทำไมอะ
จากบ้านจะเสียไปทั้งหลังแล้ว ทอง ทองคำ
ที่เก็บไว้ไฟไหม้เกือบหมด
บ้านพี่สมัย
ลูกผู้ใดเนี่ยบอกอันนี้ มันมีคนคนอยู่อยู่.
อันนี้มันไหม้จากชั้นบนเหรอพี่เบิร์ต มาจากชั้นสองเลยดอม
คุณผู้ชมครับนี่ไฟกำลังไหม้บ้านสองชั้น ที่ชุมชนหลัง
เทสโกโลตัสสาขาทรายมูลอำเภอไซมูลยะโสธรฮะ
ไฟมันลามเร็วเหลือเกินเนื่องจากบ้านคือเป็นบ้านไม้เก่าเนี่ยนะ
ไม้มันแห้งเชื้อไฟดีเหลือเกินประกอบกับลมแรงอ๋อ
ลมแรงด้วยดิทำให้เปลวไฟเนี่ยมันลุกไหม้นะครับ
อย่างรุนแรงท่ามกลางความแตกตื่นตกใจของชาวบ้านเนื่องจากจุดเกิดเหตุ
อยู่กลางเห็นไหม อยู่กลางจริง ดูดิ ติดหลายหลังเลยอะ
หลังคาแทบจะเกยหลังคาอยู่เลยนะครับ ต้นเพลิงเนี่ย
เกิดจากตัวบ้านชั้นสองจริงด้วยดอมนะครับ
เลขที่หกสิบหมู่สามตะบนทรายมูลอำเภอทรายมูลจังหวัดยะโสธร
มันลามลงมาชั้นล่างใช้เวลาไม่นานจึงไหม้บ้านนะครับ
ได้รับความเสียหายทั้งหลังจากนั้นมันลามไปติดบ้านข้างเคียงด้วยสองหลังครับ
เจ้าหน้าที่ระดมรถน้ำมาควบคุมไฟนานกว่าหนึ่งชั่วโมงจึงสงบ
หลังจากไฟสงบครับนางวาสนาอกอุ่นอายุหกสิบสองปีเจ้าของบ้านต้นเพลิง
คือก่อนเกิดเหตุเธอไปทำธุระนอกบ้าน
มีเพียงหลานชายอายุสิบเจ็ดนอนหลับอยู่ในห้องนอนชั้นล่าง
ซึ่งหลานชายเล่าให้ฟังว่าตอนหลับอยู่ตกใจตื่น
ตกใจอะไรอะได้ยินเสียงไฟไหม้
คือคุณผู้ชมฮะพอไฟมันลามได้สักพัก
ไม้มันดังเปี้ยนี่ไงนี่ ไงทองที่ผมบอกโอ้โ ห

ตายแล้วทำยังไงเนี่ยเนี่ยครับทองที่เก็บไว้
ไฟไหม้เกือบหมดฮะ วิ่งออกจากห้องนอนมา
จนหลานเนี่ยนะหลานที่ว่ารู้ว่าไฟไฟไหม้เนี่ย
ถูกไฟลวกที่หลังเลยเบื้องต้นเจ้าหน้าที่คาดว่าสาเหตุ
น่าจะไฟฟ้ารัดวงจรครับ ส่วนสาเหตุที่แท้จริงเนี่ย
ต้องรอให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบให้ละเอียดอีกครั้ง
ส่วนความเสียหายเนี่ยดูแล้วไม่น่าจะต่ำกว่าหนึ่งล้านบาทครับ